ช่วงเวลาต่อไปนี้ขอปรบมือต้อนรับ
ผู้ปาฐกถาเกียรติยศประจำปีของสมาคมค่ะ
ค่ะเรียนเชิญท่านเลยค่ะ

ท่านกรรมการและท่านผู้มีเกียรติครับ
ถึงแม้ว่าคนน้อยแต่วันนี้ผมตื่นเต้นนะ
ที่จริงวัยผมเนี่ยไม่ควรจะตื่นเต้นกับเรื่องอะไรแล้วนะฮะ
แต่ว่ารางวัลนี้ทำให้ผมตื่นเต้น
ตื่นเต้นเพราะว่าเป็นรางวัลที่

เป็นรางวัลที่ไม่ได้ส่งประกวด
แล้วจู่ๆขึ้นมาก็ได้ข่าวว่าเขามอบให้ผม

ผมจะรักษาเกียรติยศที่สมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชูปถัมภ์มอบให้

เวลามาอ่านในไลน์

ผมยังงงว่าผมเขียนออกมาได้ยังไง
เพราะว่าการเขียนกลอนในช่วงสองหรือสามบท

แล้วให้กินความทั้งหมดเนี่ยเขียนยากฮะ

ว่าที่ทำให้ผมเขียนได้เพราะคำคำเดียว

ครอบครัวผมก็เหมือนครอบครัวคนไทยทุก ทุกครอบครัว
ที่สอนให้จงรักภักดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ถ้าเป็นภาษารุ่นใหม่ก็บอกว่าสอนให้รักในหลวง
ผมก็ซึมซาบกับบรรยากาศนั้น
ย้อนกลับไปวันที่ สิบสาม ตุลาคมปีกลาย
ช่วงบ่ายผมนั่งคุยอยู่กับบ่ายสามโมงกว่า
นั่งคุยอยู่กับคุณนิพนธ์วิสิทธิยุทธศาสตร์ ที่
ที่ตึกเดอะไนน์พระรามเก้า
ดอกเตอร์สมศักดิ์ ลีสวัสดิกุล
ซึ่งเป็นกรรมการของมหาวิทยาลัยมหิดล

แล้วศิริราชก็เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยมหิดล
ดรสมศักดิ์รู้จักกับหมอผู้หลักผู้ใหญ่มาก

หลังจากนั้นก็ก็พูดอะไรไม่ออก
เมื่อเราได้รับข่าวสำคัญผมก็ โทรบอกภรรยา
ซึ่งเธอไปกำลังจะไปสวดมนต์ถวายพระพรที่ศิริราช
บอกว่าในหลวงมาอยู่กับเราแล้วนะ
ความรู้สึกมันพูดไม่ถูก
หลังจากนั้นก็เข้าไปในไทยรัฐทีวี
รอฟังประกาศอย่างเป็นทางการจากพิธีกรช่อง สิบเอ็ด
หลังจากนั้นเราก็จัดทำรายการ รายการพิเศษ
วันที่สิบสี่มีพิธีเคลื่อนย้ายพระบรมศพ จากศิริราช
มาที่ ศาลาดุสิตาลัย
ศาลามหาปราสาทนะครับ
ดุสิตมหาปราสาท ก็

วันที่สิบห้า ไม่รู้จะไปไหน
ตอนนั้นสำนักพระราชวังยังไม่ได้บอกว่าให้คนไทยไปสักการะพระบรมศพ
แต่คนไทยถามว่าจะไปไหน
ทุกคนหลายคนก็ไปสนามหลวง
ไปเห็นคนมากมาย นั่งทรุดคุกเข่าอยู่ ใกล้กำแพงพระบรมมหาราชวัง
แล้วก็กราบกำแพงผ่านไปยัง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

แล้วก็มีคนเดินไปเดินมา เดินปาดน้ำตากันอย่างนั้นนะ
เลี้ยวหลังไปดูอีกทีหนึ่งคนมากันเป็นแถวแถว
ผมจึงเริ่มกลอนบทแรกว่า มาจากไหนกันหนอ เป็นแถวแถว
รู้ว่าพ่อสิ้นแล้วก็มาหา
มาอยู่นอกกำแพงวังก็ยังมา มานั่งปาดหยาดน้ำตาที่บาริน
โอ้ว่าพระทูลกระหม่อมแก้ว
ดังประเทศมืดแล้วทุกสิ่งสิ้น
ซบหน้าซึมซาบกราบแผ่นดิน
นั่งคิดถึงพระภูมินทร์ ข้างกำแพง
ผมมีรายการอยู่ที่ไทยรัฐทีวีที่ท่านนายกสมาคมว่า
รายการผมมีตั้งแต่เที่ยงถึงเที่ยงสิบห้าประมาณสิบห้านาทีเท่านั้นนะครับ
เป็นรายการที่คอมเมนต์พูดถึงเรื่องข่าวคราวต่างๆ
แล้วผมก็เอากลอนบทนี้อ่านออกอากาศในช่วงท้ายของรายการ
มีอะไรต่อมีอะไรเข้ามายังสถานีเต็มไปหมดว่า
อยากให้เขียนกลอนแบบนี้อีก
กลับไปบ้านภรรยาก็บอกว่าต้องเขียนต่ออีก
จากความไม่ตั้งใจจะเขียน ผมก็เขียนจนกระทั่งได้ครบ สามสิบ บท
วันต่อมาผมไปสนามหลวงอีก
แต่เผอิญว่า ผมไปเรียน อบรมหลักสูตรภูมิพลังแผ่นดินของจุฬา
เขาก็มีชมรมภูมิพลังแผ่นดินไปเป็นจิตอาสา
ตั้งเต็นท์แจกข้าวแจกของเยอะแยะไปหมด
จิตอาสาเยอะมาก ผมก็ไปลวกแจกน้ำแจกอาหารเสร็จปั๊บก็เดินดูบรรยากาศ
ผมเดินมาที่ท้องสนามหลวงเห็นคนหลายกลุ่มเลยครับ
นั่งนั่งนอนนอนนั่งกันอยู่อย่างนั้น ประมาณสองทุ่มกว่า
ตอนนั้นกรุงเทพมหานครและรัฐบาลยังไม่ได้จัดให้คนไปนั่งไปนอนที่ไหนนะครับ

ผมเข้าไปถาม ผู้อาวุโสสูงวัยแล้วล่ะครับว่ามากันจากไหน
เขาบอกมาจากนครสวรรค์ อำเภอชุมแสงเคยรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตอนเด็กๆ
ถามว่ามายังไง โบกรถมา แล้วจะนอนกันที่ไหน
ไม่นอนจะนั่งเฝ้าในหลวงที่นี่แหละ
ถามว่าลำบากนะ เพราะฝนฟ้าก็ตกในช่วงนั้น แดดก็ออกเขาบอกเขาทนได้
ภาพที่เห็น เขานั่งยองยอง
มองหน้าไปที่พระบรมมหาราชวัง ยกมือท่วมหัว แล้วเขาร้องไห้
ผมจึงมีกลอนบทที่สองว่า รู้ว่ามาลำบากก็อยากมา
โบกรถโบกรามานั่งเฝ้า ตากแดดตากฝนก็ทนเอา
ทิ้งเรือนทิ้งเหย้าทิ้งทั้งปวง ฉากหน้าคือมหาราชวัง
ฉากหลังคือท้องสนามหลวง นั่งยองยองมองแสงไฟสาดแสงดวง
น้ำตาร่วงคิดถึงแต่พระองค์
เป็นกลอนบทที่สองในวันต่อมา
มี ในช่วงที่เขาประกาศให้ พระสักกนิกรมาเข้าคิว
เพื่อที่เข้าไปเข้าไปกราบพระบรมศพมีคนเยอะมากท่านก็ทราบ
แต่กลุ่มคนที่ผมไปสะดุดตาในวันรุ่งขึ้น เป็นผู้พิการครับ
งรถมาขึ้นรถเข็นเพราะสภาพเขาเคลื่อนตัวไม่ได้เลย แต่ร่ำร้องจะมา
พวกเราคงทราบดีว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น กับคนพิการ ท่านมีพระกหากรุณาที่คุณเป็นพิเศษมามาก

ลานานมากกับคนพิการแต่ละปี
ฉะนั้นคนพิการเขาถึงมา

อยู่บ้านก็ได้แต่กราบจอโทรทัศน์

ไปวิงวอนขอร้องให้คนที่เกี่ยวข้องเอามา
ผมก็เก็บภาพเหล่านั้นไว้
แล้วก็เขียนกลอนถึงเขาว่า
จะไปไหนมาไหนก็ลำบาก
แต่ก็อยากให้มาให้ถึงที่
อยู่กับบ้านก็กราบแต่จอทีวี
แล้ววันนี้ก็ยันกายจนได้มา
แค่อยากมาให้ได้ใกล้ที่สุด
แค่อยากอยู่ในจุดของแถวหน้า
แค่อยากมาเปล่งเสียงและอำลา
เปล่งเสียงว่าคนพิการรักพระองค์

แต่วันรุ่งขึ้น มีคนพิการทางสายตา
พวกเราคงทราบว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เคยเสด็จโรงเรียนสอนคนตาบอด
แล้วประทับอยู่นานมากหลายชั่วโมง
บางช่วงท่านทรงไปเล่นกับเด็กพิการ

อย่าบอกว่าฉันเป็นใคร
ท่านใช้ตัวเองว่าพี่ผล เล่นกับเด็กๆ
พระองค์เสด็จกลับไปแล้วเด็กถึงรู้ว่า
พี่พลคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่ากันในระหว่าง
เด็กพิการทางสายตา พวกเขาก็มากันเยอะ
ผมได้คุยกับเด็กคนหนึ่งว่า
หนู รู้ไหมว่าในหลวงหน้าตาเป็นยังไง
บอกว่าไม่รู้ เพราะว่าพิการมาตั้งแต่เด็ก
แต่หนูวาดหน้าในหลวงอยู่ในความทรงจำของหนู
เขาวาดหน้าอยู่ในความทรงจำ

เราอยู่กับจินตนาการ
เราวาดหน้าพระองค์ท่านในสมอง
โลกของเรามืดดำถูกจำจอง เคยใฝ่ปองว่าก่อนตายจะได้ดู
เรารู้ว่าในหลวงห่วงพวกเรา
เคยรับสั่งให้ทนเอาให้ยิ้มสู้
วันนี้หมายจะมายิ้มให้พ่อดู
แต่น้ำตากลับไหลพรูอยู่หน้าวัง
ผมทราบในเวลาต่อมาเพราะว่ามีอาจารย์ท่านหนึ่งว่า

แล้วเก็บไว้ที่โรงเรียนสอนคนตาบอด

สู้ เสียดายเวลาไม่ค่อยมีไม่ได้มาเปิดให้ฟัง
วันรุ่งขึ้นผมไม่ได้ไป สนามหลวงแต่นั่งดูโทรทัศน์ที่บ้าน
เห็นขบวนช้าง ยิ่งใหญ่มากครับ
ส่วนหนึ่งมาจากปางช้างอยุธยา มาจากปางมาจากปางช้างที่ชลบุรี มารวมตัวกัน
เขาตั้งแถวกันตรงกรมรักษาดินแดน แล้วก็เคลื่อนมา ที่หน้าพระบรมมหาราชวัง
มีฝรั่งเป่าปี่สก๊อต มีควาญช้างแต่งตัวเต็มยศ
เป็นภาพที่เห็นแล้วยิ่งใหญ่มาก
ผมไม่ได้ไปในวันนั้นผมไปในวันรุ่งขึ้น
สุภาพสตรีท่านหนึ่งถามว่าคุณสุภาพมาหรือเปล่าเมื่อวาน
บอกผมไม่ได้มา สุภาพสตรีท่านนั้นบอกว่า
ฉันมา แล้วฉันได้อยู่ใกล้ช้างเลย
คุณสุภาพรู้ไหม ดิฉันเห็นช้างร้องไห้
ดิฉันเห็นช้างร้องไห้
ผมเขียนกลอนบทนี้ว่า เรามาคารวะพระบรมศพ
มาถวายความเคารพหน้าวังหลวง มา
ย่อเข่าค้อมคู้มาชูงวง
คนเห็นช้างน้ำตาร่วงที่หน้าวัง
บรรพบุรุษเราพระบุรุษเราคือพระยาคชสาร
มีประวัติในรัชกาลแต่หนหลัง
ว่าเราร่วมกู้ชาติราชบัลลังก์
น้ำตาเราถึงหลั่งแด่พระองค์

เป็นป้ายขนาดใหญ่อยู่ที่ปางช้างอยุธยาครับ
เขาไปทำใหญ่โตมาก
แล้วเขาขออนุญาตว่าจะติดไว้อย่างถาวร

แล้วเขาบอกว่าเขาอ่านกลอนให้ช้างฟัง
เขารู้สึกเป็นเกียรติ
ท่านที่เกิดในวัยไล่เลี่ยงกับผมเนี่ย
ท่านคงจะทราบนะครับว่า
ทุกปีตั้งแต่ปี
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะเสด็จแปรพระราชฐาน
ไปที่ภูพิงคราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่
แปลพระราชฐานสำหรับในหลวงคือย้ายที่ทำงาน
ไม่ใช่ที่พักผ่อนตากอากาศ
พวกผมเรียนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผมเข้าไปเรียนปีหนึ่งหนึ่ง
ช่วงสายๆสิ่งที่เราเห็นภาพชินตาก็คือว่า
มีขบวน เสด็จ ลงจากภูพิงผ่านหน้ามอชอ
พวกเราที่อยู่ใกล้ๆทุกคนจะวิ่งกันไป ยืนอยู่ข้างถนน
ถ้าเป็นผู้ชายก็โค้งคำนับ เป็นผู้หญิงก็ถอนสายบัว
ตอนค่ำๆดึกๆขบวนก็กลับ
เราไม่รู้หรอกครับว่าในหลวงไปไหน
แต่เรารู้โดยข่าวพระราชสำนักโดยหนังสือพิมพ์ในวันรุ่งขึ้นว่า
ท่านเสด็จไปที่นั่นที่นี่ ไปเยี่ยมชาวเขาไปคิดโครงการไปแก้ปัญหาให้ชาวเขา

สิ่งที่เราได้เห็นภาพซึ่งคนไทยไม่ค่อยได้เห็นก็คือว่า
ในหลวงเป็นกันเองกับชาวเขามาก
ท่านขึ้นบ้านไหน เขาทานข้าวกันอยู่ ท่านก็ไปนั่งพับเพียบ

เขาส่งเหล้า ให้ดื่มท่านก็ดื่ม กับชาวเขาด้วย
พลตำรวจเอกวสิษฐ์เดชกุญชรเล่าให้ฟังว่า
ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวป่วยหนักมาก
ป่วยหนักถึงขนาดพวกเราน้ำตาไหลกันแล้ว
ส่วนหนึ่งมาจากติดเชื้อเพราะพระองค์
ไปเสวยร่วมกับชาวเขานั่นแหละ
เมื่อมช.ครบรอบ ห้าสิบ ปี
สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยสื่อสารมวลชนเชียงใหม่

เขาจัดงานชื่อว่าย่างพระบาทที่ยาตรา
ที่โรงแรมเซ็นทรัลเฟสติวัลที่เชียงใหม่
ผมเป็นประธานจัดงานและได้เชิญนายแพทย์
เกษมวัฒนชัยท่านองคมนตรีไปเปิดให้
คนที่มางานจะเห็นเลยครับว่า
คุณณพันธ์เสวิกุลซึ่งเป็นช่างภาพตามเสด็จเนี่ย
ได้ถ่ายรูป เมื่อ สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วไว้
ว่าในหลวงเสด็จไปที่ไหนบ้าง
แล้วเขาก็ย้อนรอยกลับไปที่เดิมอีกทีหนึ่ง
แล้วไปถ่ายรูปปัจจุบันมาให้ดู
ข้างล่างเป็นภาพปัจจุบันไม่มีใครนึกเลยว่า
จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมหาศาล
จากเขาหัวโล้นกลายเป็นต้นพญาเสือโคร่งที่เราไปถ่ายรูปกัน
จากผืนแผ่นดินที่ปลูกอะไรไม่ได้ เดี๋ยวนี้กลายเป็นไร่สตรอเบอรี่
กลายเป็นพืชโครงการหลวงเยอะแยะไปหมด
จากผืนแผ่นดินที่แห้งแล้งและหัวโล้นมีแหล่งน้ำที่เกิดจาก พระดำริของพระองค์ท่าน
หลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนแปลงไปมาก ไม่น่าเชื่อ ว่าจะเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนั้น
ทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่สำคัญคือทำให้คนชาวเขาเลิกปลูกฝิ่น
เพราะการปลูกฝิ่นคือการทำไปเรื่อยแล้วก็ถางป่าไปเรื่อย แล้วหัวโล้นไปเรื่อย

ไปสอนให้เขาปลูกพืชผักเหล่านี้
มีคนบอกว่าพวกผักเหล่านี้ เขาไม่ปลูกหรอกเพราะขายได้ราคาน้อยกว่าฝิ่นเยอะ
ในหลวงรับสั่งให้ซื้อเขาในราคาแพงๆและเอามาขายในเมืองในราคาปกติ
ข้าราชบริพารทักท้วงว่าทำอย่างนั้นก็ขาดทุน
จึงมีประโยคหนึ่งที่ในหลวงตรัสว่าขาดทุนคือกำไร
เพราะขาดทุนในคราวนั้น ทำให้ ชาวเขาเลิกปลูกฝิ่น
แล้วกลายมาเป็นโครงการหลวงในปัจจุบันนี้
ความเปลี่ยนแปลงเยอะมาก
ฉะนั้นเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต
ชาวเขาเผ่าต่างๆเขาจึงเหมารถกันมา
มาเข้าคิวกราบถวายพระบรมศพ
จึงมีกลอนบทนี้ขึ้นมาว่า
ไม่ได้เป็นคนไทยในสูติบัตร
แต่รับรู้จริยวัตรของพ่อหลวง
ว่าเมตตาต่อชนเผ่าเราทั้งปวง
แม้นเวลาเลยล่วงเรายังจำ
เคยได้พึ่งพระโพธิสมภาร
ยามเมื่อถูกรุกรานและเหยียบย่ำ
จึงวันนี้มาคู้ค้อม

น้ำตาฉ่ำคลอเบ้าตาลาพระองค์
กลอนอีกบทหนึ่งที่ มีการแชร์กันมาก
มากที่สุดในโลกออนไลน์
และเป็นกลอนที่คณะกรรมการหยิบมาตัดสินให้ผมได้รับรางวัลนี้

เป็นกลอนที่ ผม ผมใช้เวลากระชั้นชิดมาก The United States has a comfortable And
ผมใช้เวลากระชั้นชิดมากกับกลอนบทนี้
เพราะว่าวันหนึ่งผมก็ได้รับคลิป
คลิปที่ว่าเป็นฝรั่งเป็นคนทำครับ

ผมเชื่อว่าซุปเปอร์แมน
คือสัญลักษณ์ของความดีงามทั้งหมดบนโลก
ชายผู้มีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่น
ชายผู้ยอมเผชิญกับอันตรายเพื่อช่วยเด็กสาวคนหนึ่ง
แต่ผมไม่เคยเชื่อหรอกว่าจะมีคนที่ดีเหมือนกับซุปเปอร์แมน
ซุปเปอร์แมนมันก็แค่นิยาย
จนกระทั่งผมได้เจอกับชายคนหนึ่ง
ชายที่ยิ่งใหญ่กว่าซุปเปอร์แมน
ชายที่ใช้ชีวิตของตนเพื่อคนอื่นอย่างแท้จริง
หัวใจของชายคนนั้นเต้นเพื่อคนของเขา
และชายคนนั้นก็ไม่ได้มีพลังวิเศษอะไรเลย
และชายคนนั้นคือพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

ถ้าคุณได้เป็นพระราชา คุณจะยอมทิ้งชีวิตอันหรูหรา
ทิ้งความสบายมาช่วยประชาชนเป็นเวลา เจ็ดสิบ ปีไหม
พระองค์ทรงงานอย่างลำบากเพื่อความสุขของปวงประชา
ไม่ว่างานนั้น จะยากเพียงใด

แม้ว่า จะทรงประชวร
หรือทรงเหนื่อยยากเพียงใด
ความสุขของประชาชนคนไทยก็มาก่อนเสมอ
พระองค์คือชายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมรู้จัก
ผมหวังว่าเรื่องราวเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนได้รู้ว่า
ซุปเปอร์แมน ฮีโร่ไม่ใช่คนที่มีพลังวิเศษมากมายมหาศาล
แต่เป็นคนที่มีใจที่แสนพิเศษ
ผมอาจจะไม่ได้มาจากประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
แต่ผมภูมิใจและพูดได้เต็มปากว่า
ผมอยู่ในประเทศนี้กับพระราชาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
จากคลิปนี้ก็กลายมาเป็นกลอนบทนี้ครับ
ไม่ได้เป็นซุปเปอร์แมน ในนิยาย ไม่สามารถบินได้ไปทุกที่
แต่พระบาทย่างไปทั่ว ปัตตภี ซุปเปอร์แมนที่มี ลมหายใจ
ไม่มีเสียงปรบมือในตอนจบ มีแต่เสียงกราบพระศพ แล้วร้องไห้
ซุปเปอร์แมนช่วยมนุษย์เป็นรายๆแต่พระองค์ช่วยไทยไว้ ทั้งแผ่นดิน
เป็นกลอนที่ ได้รับการเผยแพร่มากที่สุด แต่ผมจะบอกเบื้องหลังให้ว่าเป็นกลอนที่ผมใช้เวลาน้อยที่สุด
เพราะเมื่อได้รับคลิปแล้วเนี่ยผมก็ถามโปรดิวเซอร์ผมว่าก่อน คุณเอาคลิปนี้ไป ลงได้ทันไหม
ขอเวลาสิบนาที ก่อนออกอากาศและผมจะเขียนกลอน เขาบอกทันครับ
ผมใช้สิบเวลาสิบนาทีเขียนกลอนหน้าห้องส่ง และวันนั้นผมไม่ได้แต่งหน้าออกอากาศ เพราะไม่มีเวลาจะแต่งหน้า
เป็นกลอนที่เขียนเร็วที่สุด
แต่เป็นกลอนที่ได้รับการเผยแพร่กันมากที่สุด
โดนใจประชาชนมากที่สุด
และเป็นกลอนที่เป็นที่มาของรางวัลชิ้นนี้
เพลงสรรเสริญพระบารมีนั้นแปลกไหมครับเป็นเพลงที่เราร้องกันตั้งแต่เด็ก
แต่ในช่วงที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต
แปลกไหมครับที่เราร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
เกือบจะไม่จบ ต้องร้องไห้ก่อน
อย่าว่าแต่ร้องเลยครับ ฟังเพลงก็ฟังไม่ค่อยจบ
มีคลิปชิ้นหนึ่งที่เขาส่งมาให้ผม
กองทัพเรือเขาจัดพิธี ยิ่งใหญ่มากบนเรือหลวงจักรีนฤเบศร
มีบาทบุญเรียน
มีการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี
มีเรือลาดตระเวนอีกสามสี่ลำ
เป็นเรืออารักขา เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่มาก
เขาร้องเพลงกันบนเรือหลวงจักรีนฤเบศร
ผมเห็นคลิปนี้ ก็เลยเป็นกลอนบทที่ว่า
เราคือเหล่าราชนาวี
มารวมพลด้วยภักด้วยภักดีพระเจ้าข้า
มาถวายเกียรติยศพระราชา
ให้ผืนน้ำผืนฟ้าเป็นพยาน
จะป้องปัก รักษา อาณาเขต
และเส้นแบ่งประเทศให้ลูกหลาน
มาเปล่งเสียงมอบมโนศิลกลาน
เย็นศิละพระพระบริบาลเทิดพระองค์
มีผู้ใหญ่ในกองทัพเรือโทรมาหาว่า
ขอเอากลอนบทนี้ ไปเข้ากรอบไว้ที่
อาจจะไปติดไว้ที่เรือหลวงเรือหลวงจักรีนฤเบศร

ไม่ทราบว่าตอนนี้เขาไปทำถึงไหนหรือยัง

ที่ร้องโดยคนมากที่สุด คือหม่อม

ลิม ยุคล จะถ่าย

แสนนะครับ ที่บริเวณ

ท้องสนามหลวง
เนี่ย เมื่อเดิม

ทุ่งพระสุเมรุมีตำนานอะไรหลายอย่างมากมาย

ท่านเห็นภาพไหมฮะ คนเยอะมาก

แล้วก็มีแรงบันดาลใจ เขียนกลอนบทนี้ว่า
ที่นี่ เคยเป็นทุ่งพระสุเมรุ
มีประวัติชัดเจนให้เล่าขาน
มีเรื่องราวยิ่งใหญ่ในบรรพกาล
ที่ก่อเกิดตำนานแห่งแผ่นดิน
และนี่คือหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์
ให้สืบทอด สู่ชนชาติไม่รู้สิ้น
คนนับแสนร่วมสรรเสริญสยามินทร์
แล้วน้ำตาก็ไหลรินไปตามเพลง
ผู้ชายคนหนึ่งเป็นนักร้อง เป็นร็อกเกอร์
ก่อนที่เขาจะมาวิ่งจากเบตงไปแม่สาย
เขาวิ่งครั้งแรก จากกรุงเทพไปบางสะพาน
เพราะเคยไปบาดเจ็บและได้รับการรักษาตัวที่นั่น

ตูนให้สัมภาษณ์มีคนนักข่าวถามว่าเหนื่อยไหม
ตูนบอกว่าเวลาเหนื่อย ผมนึกถึงในหลวง

ทุกก้าววิ่งผมนึกอย่างเดียวนึกถึงในหลวง
แล้วไม่รู้พลังมาจากไหน
ผมคิดว่าที่ตูนวิ่งหนหลังเขาก็ยังมีความรู้สึกอย่างนั้นว่า

ผมเขียนกลอนถึงตูนว่าด้วยสองขาและหยาดเหงื่อเพื่อชีวิต
จึงยอมเหนื่อยเพื่ออุทิศเป็นกุศล
ทุกก้าววิ่งนึกถึงองค์พระภูมิพล
ว่าได้ทรงอดทนมายาวนาน
อยากได้ทุนจัดซื้อเครื่องมือหมอ
จะได้มีเพียงพอช่วยชาวบ้าน
ด้วยสองขาแด่พี่น้องบางสะพาน
ด้วยหัวใจศิลากรานเทิดพระองค์
เมื่อผมนำออกอากาศซ้ำ
ก้อย แฟนของตูนเขาก็ไปลงใน เฟซบุ๊ก ใน ไอ จี ของเขา
เขาบอกพี่ตูนอ่านแล้วมีกำลังใจมาก
ฝากขอบพระคุณอาจารย์ที่ได้ให้กำลังใจ
ฉะนั้นก็เป็นกลอนบทหนึ่งที่
ที่ตูนจะประทับอยู่ในความทรงจำ
มีคลิปอีกคลิปหนึ่งซึ่งผมคิดว่าจะต้องอธิบายซะตรงนี้ก่อนว่า

เด็กรุ่นหลังไม่รู้รุ่นลูกผมนี่ไม่รู้
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย กว่าๆ
เมืองไทยต้องเผชิญกับภัยคุกคามคอมมิวนิสต์
เพื่อนบ้านเราเวียดนามลาว กัมพูชา ไปหมดแล้ว
มีแผนที่โลก

พม่าอินเดียเป็นเมืองขึ้น
สิงคโปร์มาเลทางใต้เป็นเมืองขึ้น
ประเทศไทยยืนหยัดอยู่ได้เป็นเอกราช
ภัยคุกคามคอมมิวนิสต์ตอนนั้นเนี่ยทุกคนคิดว่า
เราเจอทฤษฎีโดมิโนแน่
ประเทศไทยต้องเป็นคอมมิวนิสต์แน่

แต่เรายืนหยัดอยู่ได้เพราะในหลวง
ทหารตชดกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ทหารบาดเจ็บที่ไหนเราจะเห็นภาพนั้น
หนังสือพิมพ์ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎที่ไหนที่ไหน
ในหลวงจะเสด็จไปเยี่ยมทหารที่ได้รับบาดเจ็บ
ทุกปีจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพทหารที่เสียชีวิต
ในหลวงสมเด็จเสด็จเองทุกครั้ง
ฉะนั้นเรารอดมาได้ด้วยเหตุนี้
มีคลิปคลิปหนึ่งเขาส่งมาให้ผม เป็นภาพไม่ชัดหรอก
แต่ในคลิปเขาเล่าอย่างนี้
เมื่อครั้งเหตุการณ์ที่จังหวัดน่านประมาณปี สองพัน

ในครั้งหนึ่งปรากฏว่ามีทหารตำรวจถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วเคลื่อนย้ายออกมารักษาตัวไม่ได้ วิทยุรายงานว่าฮอไม่มี รับสั่งให้เอาฮอพระที่นั่งไปรับเลย แล้วจะส่งเสด็จไปเองด้วย

เสียงวิทยุสนามรายงานเหตุการณ์
จากแนวหน้าถึงการปะทะกับผู้ก่อการร้าย
มีตำรวจทหารบาดเจ็บ ขอให้ส่งเฮลิคอปเตอร์มารับด่วน
พระองค์ทรงหยุดเสวยพระกยาหารทันที รับสั่งกับนักบินว่า นำเครื่องขึ้นเดี๋ยวนี้

เฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งบินฉวัดเฉวียนหาที่ลง เพื่อจะรับผู้บาดเจ็บ
สัญญาณพลุข้างล่างแต่ละลูกที่ยิงขึ้นเป็นสีแดงทั้งนั้น ซึ่งแสดงว่าเป็นเขตอันตรายเอาฮอลงไม่ได้
นักบินหนักใจเป็นที่สุด
พระองค์ที่เป็นพระประมุขประทับอยู่ ถ้านำเครื่องลงไปแล้วเกิดอันตรายร้ายแรง จะทำยังไง
ระหว่างตัดสินใจพยายามที่จะลงหาที่ปลอดภัยอยู่นั้น
พระสุรเสียงทุ้มๆนุ่มหูก็รับสั่งมาว่า ลงไปตรงนี้แหละ
นักบินจึงตัดสินใจนำเครื่องบินพระที่นั่ง ลงตรงกลางป่าที่มีที่ว่างพอจะลงได้
เมื่อเสด็จลงจากเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งแล้ว ทรงสาวพระบาทคือเดินเร็วเข้าหาผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ทรงคุกพระชานุหรือคุกเข่า อยู่ข้างๆผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ทรงจับรอบๆบาดแผลที่ถูกกระสุนปืนโดยไม่ได้ทรงรังเกียจ แม้แต่น้อย
ท่านเห็นภาพนี้ใช่ไหมครับ เป็นภาพไม่ชัด
แต่ผมเขียนว่า หนึ่งชีวิตที่ส่งถึงหนึ่งชีวิต
ใครจะคิดว่าพระองค์ทรงห้าวหาญ กลางวงล้อมการต่อสู้ผู้รุกราน
มิทรงฟังคำทัดทานประการใด ภาพไม่ชัดแต่คนไทยหัวใจชัด
เราเทิดทูนยอดกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ อีกคำตอบที่มองหาว่าทำไม
น้ำตาไทยจึงไหลหลั่ง มาทั้งปี

มีกลอนอีกบทหนึ่งที่เขียนขึ้นมาใหม่ในช่วงเดือนตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบ
ก่อนจะมีวันพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ท่านคงเห็นภาพในโทรทัศน์ใช่ไหมครับ มีคนเข้าคิวสิบกว่าชั่วโมง
ยาวเป็นกิโลกิโล บางคนอุ้มลูก
บางคนเป็นคนแก่ เข้าคิวเพื่อจะมารับจุดคัดกรอง แล้วเข้าไปนั่งรอสองวันสามวัน เพื่อจะถึงวันพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
เป็นภาพที่ผมคิดว่าชนชาติไหนประเทศไหนไม่มีหรอกครับ ที่ยอมลำบากอย่างนี้ เข้าไปแล้วต้องไปอยู่สองวัน ไปอยู่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบห้า
ถึงจะเป็นวันที่ยี่สิบหก ฝนตกฟ้าร้อง นักข่าวไทยรัฐไปถามผู้หญิงคนหนึ่งว่า
ลำบากไหมที่มา บอกว่าตอนแรกเนี่ย ลูกไม่ให้มาเขาเป็นห่วงแม่ ว่าจะไปนั่งไปนอนกันที่ไหนฝนก็ตก
แต่ภาพที่เราเห็นในโทรทัศน์เนี่ยเขานอนกันอย่างเงี้ยครับ เขานอนกันอย่างเงี้ย
นักข่าวต่างประเทศมาหาอาจารย์ธงทองจันทรังสุ ที่ไทยรัฐอาจารย์ธงทองอยู่กับผม
เขาบอกอาจารย์ธงทองช่วยอธิบายหน่อยสิ
ว่าทำไมประชาชนจึงรักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขนาดนี้
อาจารย์ธงทองบอกว่าอธิบายไม่ได้
ใช้เวลาเท่าไหร่ก็อธิบายไม่ได้แต่ภาพนี้มันฟ้อง
ผมเขียนกลอนว่าเคยมีฟูกมีหมอน เคยนอนอุ่น
มาหัวซุกหัวซุนริมถนน ฝนลมแดดแพ้ศรัทธามหาชน
หนาวน้ำฝนหรือจะเท่าหนาวน้ำตา
ลูกจงอย่ากังวลแม่ทนได้ แม่อยากจำภาพสุดท้ายอยู่ตรงหน้า
แม่อยากรอถวายบังคมลา
ทรงเสด็จสู่ฟากฟ้าสวรรคาลัย
โอ้ดวงใจของมหาประชาราษฎร์
จะกี่ภพกี่ชาติที่เกิดใหม่
ขอเกิดเป็นข้ารองบาททุกชาติไป
แม่ซบหน้าน้ำตาไหล แล้วนอนคอย
นี่เป็นภาพที่อยู่ในความทรงจำของคนไทย

วันพิธีถวายพระราชทานเพลิงศพ
ไทยรัฐจัดรายการพิเศษ

ผู้ประกาศพิธีกรเป็นตัวแทนของโทรทัศน์

ผมอยากให้ท่านดูคลิปนี้ครับ
วันนี้ดิฉันและทีมผู้ประกาศข่าวไทยรัฐทีวี
ขอเป็นผู้แทนของผู้บริหารและไทยรัฐกรุ๊ป

ซึ่งเป็นบทกลอนแทนความรู้สึกของพวกเราทุกคนค่ะ
และเชื่อว่าบทกรรมนี้จะเป็นความรู้สึกเดียวกัน

เชื่อว่าพระองค์ไม่ได้เสด็จไปไหน เพราะพระองค์ยังสถิตอยู่ในใจคนไทยเสมอ
ดั่งดวงใจอาดูลสูญสลาย ใจยังอยู่แต่เหมือนหายไปต่อหน้า
มองพระเมรุเหมือนมองผ่านม่านน้ำตา ระล่ำลักระล่ำลาอยู่ในใจ
สวรรคาลัยที่พระองค์ทรงสถิต เกินจะคิดมองหาว่าอยู่ไหน
แต่คิดว่าในหลวงของปวงไทย ยังสถิตอยู่กลางใจ ไทยนิรันดร์
กราบถวายบังคมลา ทรงเสด็จ สู่ฟากฟ้าสวงสวรรค์
สะอื้นให้อาลัยองค์พระทรงทัน คิดถึงองค์ราชัน พระภูมิ

ดิฉันและทีมผู้ประกาศข่าว ไทยรัฐ ทีวีขอเป็น ผู้แทน ของผู้บริหารวัดร่อง ขุ่นได้วาดฉากนี้ให้
และ ก็ ทำเป็น สัญลักษณ์ว่า เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และ ไทยรัฐกรุ๊ปร่วม
เสด็จสู่สวงสวรรค์นั้น เป็นทิพพิมานขึ้นไปยังไง

ผมยังมีกลอนอีกหลายบท แต่ว่าเวลาไม่เอื้ออำนวยหรอกครับ
กลอนบทสุดท้ายที่ผมเขียนถึง
เป็นกลอนที่ได้เห็นภาพภาพหนึ่ง
มีคนทำภาพนี้ขึ้นมา
เหนือพระบรมมหาราชวัง
บนสวงสวรรค์ชั้นฟ้ามีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ท่านยังไม่จากเราไปไหน ยังอยู่ในอากาศธาตุทั้งสี่
อยู่กับลมหายใจที่ใจมี อยู่กับความภักดีที่มีมา
สถิตเป็นเทวดาประจำเมือง คอยพิทักษ์ปลดเปลื้องอยู่เบื้องหน้า
คอยปกป้องผองภัยให้ประชา นั่งคิดถึงเทวดา น้ำตาซึม
เป็นกลอนบทสุดท้าย ที่ ได้เขียนบันทึกถึงเหตุการณ์ในวันนั้น
ท่านผู้มีเกียรติครับ นี่คือบางส่วนที่ผมได้นำมาถ่ายทอด
ตามคำเชิญของสมาคมภาษาและหนังสือ

ต้องขอบคุณนะผมมีกำลังใจมาก
มันมี ทั้งใน เฟซบุ๊ก ทั้งใน ไลน์
มีคนยุให้รวมเล่มเยอะเลยครับ
แต่ผมหาจุดลงตัวไม่ได้
คนที่มาขอจะเอาไปรวมเล่ม
ผมบอก อย่าขายได้ไหม

ถ้าแจกเขาไม่รู้จะแจกยังไง
ก็ ถ้าเอาไปขาย
ผมก็ไม่อยากให้คนไทยพระศักนิกร
ต้องซื้อหนังสือต้องซื้อ งานเขียนของผม

ผมไม่ต้องการมีรายได้เกิดขึ้น
จากการเขียนกลอนถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีบริษัทห้างร้านที่เขา จะมาเอากลอนผม
ให้ผมเขียนกลอนเพื่อไปลงในหนังสือพิมพ์
เป็นการถวายสักการะอาลัย

เพราะผมไม่อยากมีรายได้ที่จะเกิดขึ้น

อดีตท่านนายกรัฐมนตรีท่านชวนหลีกภัย

ก็ไม่ได้รวม แต่วันนี้ที่บันทึกไว้ส่วนหนึ่งก็จะทำเป็นซีดี
เป็นซีดีแจกจ่าย มีคำชื่นชมเยอะแต่ผมไปตื่นเต้นกับคำชื่นชมของศิลปินแห่งชาติคนหนึ่ง
ชื่ออดุลจันทรศักดิ์ นามปากกาธารีเมื่อเขียนหนังสืออยู่
เขียนกลอนอยู่ที่จุฬา ผมชอบกลอนเขามาก
ผมท่องกลอนเขาได้หลายบท แล้วก็ซึมซาบเข้าไปในความรู้สึก
ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ผมเป็นหัวหน้ากองบกหนังสือพิมพ์แนวหน้า
ผมชวนคุณอดุลมาเขียนกลอนอาทิตย์ละครั้ง ในหนังสือพิมพ์แนวหน้าฉบับวันอาทิตย์
เขาก็บอกว่าต้องเขียนสลับกัน อาทิตย์เว้นอาทิตย์
ผมก็รับปากไว้ในช่วงแรก แต่ผมเขียนได้สามอาทิตย์เท่านั้นนะผมก็
ผมเขียนผมรู้สึกว่าผมไม่ควรเขียน ฝีมือห่างกันมาก
เขาเขียนกลอนแล้วเอามารวมเล่ม ชื่อว่าดอกไม้ไฟ
เขาไลน์มาให้กำลังใจผม
ถึงแม้ผมจะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาชื่นชมผมนั้นอาจจะเกินไปหน่อย
แต่ผมก็เอามา เอามาโชว์ ว่า เขาเขียนถึงผมว่า
เหมือนสุดยอดฝีมือ เดินทางมาฝากรอยเท้าไว้ให้รู้ว่าของจริงเป็นอย่างไร

บอกไม่ได้เลยว่าเมื่อไหร่จะกลับมาได้ชื่นชมและคารวะอีก
เขียนคำสั้นๆง่ายๆถึงยอดฝีมือที่เป็นเพื่อนรักชื่อสุภาพคลี่ขจายครับ
ต้องขอบคุณคุณอดุลจันทรศักดิ์ นามปากกาอัคคณีหฤทัย
ศิลปินแห่งชาติ สาขาวรรณศิลป์

ภาษาและหนังสือแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์

และผมจะบอกอีกครั้งในช่วงปิดท้ายว่า
รางวัลนี้เป็นเกียรติยศสำหรับผม
ผมจะรักษาเกียรติยศนี้ไว้เท่าชีวิตนะ